บ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน ออกมาเลย
เพื่อนบ้านคนนี้ที่ไม่ได้ใส่เสื้อค่ะ

วิ่งปรีเข้ามาหาคนที่ถ่ายคลิป
แล้วก็เอาไอ้มีดดาย่านี้ไปฟันรถไปฟันประตูฟันเก้าอี้เนี่ย
ฟันดะเลยเสียหายไปหมดเลยค่ะ
เพราะมันไม่ใช่คดีซึ่งหน้า

ขนาดเก้าอี้พังประตูพังเอ๊ะมันต้องขนาดไหนถึงจะซึ่งหน้า

อันนี้ก็เป็นคำถามที่ผู้เสียหายเขาบอกเขาไม่เข้าใจ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามมิถุนายนนะคะที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีค่ะ ครับ
แล้วก็บอกคลิปของเพื่อนบ้านรายนี้นะเพียบเลย
อีกคลิปนึงเขาก็ส่งมาบอกเป็นเพื่อนบ้านคนเดิมนี่แหละ
ยืนตะโกนด่าทออยู่ริมถนนเป็นการพูดคนเดียว
และกล่าวหาชาวบ้านคนอื่นว่าไปเสพยา

ตะโกนด่าอยู่หน้าบ้านหาว่าชาวบ้านมั่วสุมเสพยา
แล้วบอกจะไปแจ้งตำรวจเนี่ยขอฟังหน่อยสิ
เนี่ยมีคลิปหลักฐานเอาไว้ชัดเจน
เราก็เลยส่งคุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่นะคะ
คือจุดเกิดเหตุตรงนี้จะเห็นว่ามันเป็นบ้านแบบเหมือนชั้นเดียวใช่ไหมคะ

รถยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้านก็มีร่องรอยถูกผู้ก่อเหตุ
มีดฟันจนพังเสียหายที่เราเห็นในคลิปแรก
ประตูมุ้งลวดก็มีร่องรอยถูกมีดฟันจนพังเสียหายเหมือนกัน
นี่ ลากยาวไปเลยเห็นไหมมีประตูมุ้งลวดขาดเลย
เราคุยกับคุณดามิสาวัยยี่สิบเอ็ดปีผู้เสียหายนะคะ
เธอบอกว่าเธออยู่บ้านหลังนี้กับพ่อและแม่มาเป็นสิบปีแล้ว
คนก่อเหตุชื่อในหัดติคำรำอายุห้าสิบสี่ปี
ชอบตะโกนด่าทอเพื่อนบ้านทำอย่างนี้มาเนี่ยห้าปีแล้ว
แต่หลังมันเริ่มรุนแรงขึ้นเพราะมันไม่ได้แค่ด่า
ถือไม้ไล่ตีชาวบ้านบ้างและล่าสุดที่หนักเลยคือเอามีดมาฟันรถฟันประตูบ้านเธอแบบนี้ค่ะ
แล้วในหัดบอกว่าไงรู้ไหม ขอเงินหน่อยจะเอาไปซื้อเหล้า ว่ายังไงฮะ
เธอบอกเธอยื่นให้สี่สิบบาทถึงยอมเดินกลับไปอะค่ะ
นานแล้วพี่แต่ว่าไม่เคยไปทำอะไรให้เขาเลยปกติเขาก็จะเดินด่าด่าอะไรอย่างนี้

หลายปีแล้วพี่แบบนานมากก็จะบอกกับที่บ้านว่าอย่าไปแบบสนใจนะเขาด่าก็ปล่อยเขาด่าไป
แต่ช่วงหลังมาแบบรุนแรงแบบถือไม้มาขู่บ้างถือมีดมาจะแทงบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ได้คุยกับคุณวิรุธพ่อของคุณดามิสาเนี่ยนะคะก็บอกว่า

พ่อก๊อปประโยคของตำรวจที่บอกพ่อมาเลยนะ
ไม่สามารถจับกลุ่มตัวได้เพราะไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า
สิ่งที่ตำรวจแนะนำว่าทำได้อย่างเดียวคือ
ขายบ้านนี้ทิ้งแล้วไปซื้อบ้านใหม่เพื่อตัดปัญหา

เป็นดิฉันฉันโกรธนะคุณพูดง่ายมากเลยขายบ้านทิ้งแล้วไปซื้อใหม่สิ
มันทำได้ง่ายขนาดนั้นเหรอคะเหมือนไปซื้อได้ที่ร้านขายของชำอย่างนั้นเลยเหรอ
แต่เดี๋ยวต้องรอฟังตำรวจเขาก่อนนะ ต้องรอฟังตำรวจด้วย
ในมุมของทางฝั่งบ้านนี้ที่เขาร้องเรียนนะ ว่าเอ๊ะ ต้องรอฟังตำรวจด้วย
ตกลงเป็นการสื่อสารกันผิดพลาดหรือว่า ท่านไปบอกเขาอย่างนี้จริง
หรือว่าไม่ได้บอกว่าอย่างนี้คือยังไงตำรวจถ้าจะชี้แจงอะไรก็บอกมาได้นะฮะ
คือตอนนี้ทุกคนมีคำถามตรงกันว่าเอ๊ะเหตุซึ่งหน้ามันต้องเป็นเหตุแบบไหน
ซึ่งหน้าแบบซึ่งหน้าตำรวจหรือว่าซึ่งหน้าเรานี่แหละหรือซึ่งหน้าผู้เสียหายยังไง มันต้องยังไง
ทีมข่าวเราไปบ้านในหัดด้วยนะคะ ก็ไปฟังความสองข้างแหละเนาะ ไปคุยกับเขาหน่อย ลักษณะก็เป็นห้องแถวชั้นเดียวเหมือนกัน อยู่ห่างจากบ้านผู้เสียหายห้าเมตร เอาว่าเดิน ห้าเก้าถึงอะค่ะ ก็เพื่อนบ้านกันอะเนาะ อืม ครับสวัสดีครับ อืม
แล้วก็เจอกับผู้ใหญ่ชูศักดิ์ด้วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้า
ผู้ใหญ่ชูศักดิ์ก็มาช่วยเจรจายุติปัญหาเหมือนกันบอกเอ้ยเป็นเพื่อนบ้านกันอย่าไปทะเลาะกันเลย
ต่างฝ่ายต่างก็บอกว่าไม่ได้เริ่มก่อนเราถามคุณหัดคุณหัดที่เป็นคนก่อเหตุอะ
คุณหัดก็บอกผมไม่ได้ทะเลาะก็เขาเป็นคนมาหาเรื่องผมก่อน
พี่สาวคนก่อเหตุนะคะคุณคำกรองก็บอกว่าน้องฉันมันสติไม่ค่อยดี
แต่หมอบอกว่าไม่มีบัตรประชาชนก็รักษาไม่ได้ทำอะไรไม่ได้

ถ้ามีก็มีแค่บ้านหลังนี้หลังเดียวเองอะ
เพราะว่าถูกยั่วยุด่าทอเป็นประจำ
เอาเป็นว่าเรื่องนี้เขาบอกว่าทางผู้ใหญ่บ้านจะมีการประสานเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแล
แล้วก็รับตัวไปบำบัดรักษาต่อไป
ผมว่าผู้ใหญ่บ้านต้องต้องช่วยเขาแล้วล่ะ
ถ้าเกิดทางพี่สาวเขาบอกไม่มีบัตรประชาชนก็เลยไปรักษาโรงพยาบาลไม่ได้อย่างนี้
ไม่อย่างนั้นเนี่ยยุ่งเลยนะฮะเกิดวันไหนพี่เขาเกิดมีอาการกำเริบขึ้นมามากกว่านี้นี่ยุ่งเลยนะฮะ
แล้วก็จริงก็อยากให้ตำรวจชี้แจงด้วยเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะแบบไหนคือเหตุซึ่งหน้า
ชาวบ้านจะได้รู้กันว่าอ๋อต้องแบบนั้นแบบนี้เขาจะได้ไม่เข้าใจผิด